เรื่องต่อไปนี้บอกเลยว่าทำเอานุ่มเจ้าของคลิปตื่นเต้น
เพราะเขาเห็นสิ่งมีชีวิตประหลาดที่ไม่เคยเห็น
ดำผุดดำไหว้อยู่ในบ่อน้ำ

ทุกคนใครพอจะรู้มั้งครับตัวอะไรเนี่ย